เรื่องนี้คุณผู้ชมครับเป็นเรื่องของความหึงหวงครับอ้าวก็

โมโหผัวเก่ายังตามเทียวไร้เทียว
คือก็เลยพกปืนปลอมไปเพื่อไปขู่ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เฮ้ยอย่าอย่าอย่าอย่าอย่าลุง ทำไม ทำไม
เดี๋ยวลุงก็ลุง

ยุ่งเจอแน่ การทำไม่ได้ยุ่งยิงว่องเลยลูก ลุงบอกหาลุงด้วย

คือรู้แล้วไงว่านั่นคือปืนปลอมที่เขาถือในมือฝั่งที่ลูกศรสีแดงชี้
คนก่อเหตุเนี่ยนะฮะชื่อว่าสิทธิชัย
แต่คนแถวนั้นคนในตลาดรวมไปถึงพงศกรคนที่ถูกขู่ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยช่วงบ่ายโมงเศษๆเนี่ยเกือบบ่ายสอง
เขาไม่รู้ว่านั่นคือปืนปลอมครับทุกคนก็กลัวตายฮะวิ่งหนีเลยเมื่อกี้เห็นไหม

สิทธิชัยอายุสิบเก้าครับเป็นแฟนใหม่
คบหากับผู้หญิงคนหนึ่ง ปลูกต้นรักกันได้ไม่นาน ค่ะ
แหมมันมีมารผจญมารหัวใจก็คือแฟนเก่าของฝ่ายหญิงก็คือตัวของพงศธรนั่นแหละฮะ
ทำไมตามมาเกาะแกะยังตามมาโทรหามาคุยอยู่นั่นเอง
ตัดสินใจบุกไปที่ร้านขายผลไม้ซึ่งพงศธรเปิดร้านขายอยู่ในตัวเมืองระยองครับที่ตลาดแห่งนี้
สิทธิชัยไปถึงบอกเลยมึงเลิกยุ่งกับเมียกูได้หรือยัง

มึงเลิกยุ่งกับเมียกูได้หรือยังพงศธรก็เลยบอกว่าทำไม
จากนั้นก็เลยเริ่มด่ากันครับขึ้นมึงขึ้นกูขึ้นไอ้นั่นไอ้นี่กัน
สิทธิชัยกำลังจะกลับปรากฏว่าพงศธรก็คือฝั่งแฟนเก่า

เดินไปหยิบอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้แผงขายผลไม้
สิทธิชัยหางตาเหลือบไปเห็นเฮ้ยมันหยิบอะไรวะ
คิดว่าจะเป็นอาวุธหรือเปล่าเขาก็เลยตัดสินใจชักปืนซึ่ง
พกเอาไว้ที่เอวออกมาแล้วทำท่าจ่อไปที่พงศธร

พงศธรเห็นปั๊บพงศธรวิ่งแล้วนะฮะ ค่ะ
แล้วก็มีคุณป้าคุณลุงมาบอกมาห้ามว่า
ใจเย็นใจเย็นอย่าทำเลยมันจบแล้วพอเถอะ
บ่ายโมงสี่สิบคือช่วงเวลาที่เกิดเหตุครับ
หลังเกิดเรื่องครับนายพงศธร

ตัดสินใจแจ้งความเอาผิดกับสิทธิชัย
และแฟนสาวของเขา
ก็คือแฟนเก่าของพงศธรนั่นแหละชื่อว่านวรัตน์
ฐานที่บุกมาใช้ปืนข่มขู่ถึงแผงผลไม้ครับ
ตำรวจประสานกับฝ่ายสืบครับ
ออกตามตัวคู่กรณีแล้วก็เชิญมาที่โรงพักษพเมืองระยอง
สิทธิชัยปรากฏตัวพร้อมกับแฟนสาวพากันมาที่โรงพัก
เขาบอกเขาห่วงห่วงแฟน
และนี่คือปืนกระบอกที่เขาพกไปที่เอวแล้วชักออกมาขู่พงศธร
แฟนเก่าของฝ่ายหญิงว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เองจะเลิกยุ่งกับเมียกูสักทีเนี่ย
หวงและหึงก็เลยทำปืนที่ใช้ข่มขู่ เป็นปืนปลอมครับ
เขาบอกว่าเป็นปืนบีบีกันสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหากับสิทธิชัยครับ

ร่วมกันทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวโดยการขู่เข็น
แล้วก็เปรียบเทียบปรับคนละ หนึ่งพัน บาท
แล้วทั้งหมดก็แยกย้ายกันไปด้วยดี
จบด้วยดีนะฮะหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์วุ่นวายแบบนี้อีกครับ